ไม่รู้ไหนมายืนแล้วก็เล็งสิ
คือรู้มาว่าหม้อที่มันมีด้ามจับแบบนี้
มันจะราคาแพงกว่าแบบนี้
งั้นก็มั่นใจสิว่าอันนี้น่าจะถูกสุด

เราก็ยังแอบเราก็ยังแอบลังเลระหว่าง

ลังเลแค่หม้อดินกับหม้อหุงข้าวเท่านั้น

จะถูกไปแพงจริงหรือไม่

สามร้อย สี่ร้อย งั้นมาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะว่าเรื่องหม้อๆจะหม้อๆจริงไหมคะ
และราคาตั้งต้นอยู่ที่

นี่คือหม้ออลูมิเนียมแบบมีหูจับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ต่อมาค่ะต้องแพงกว่า๑๙๙บาท
และหม้อไฟหม้อนี้ราคาอยู่ที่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

ตั้งต้นใหม่ค่ะที่ราคามันจะไม่ถูกเลยเหรอ

ใช่ คือหม้อ ที่บ้านหนูอะแบบนี้มันแพงกว่าแบบนี้เป็นเซียนช้อปปิ้ง
แต่ ที่นี่สถานการณ์ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว
กลับไปที่ราคาตั้งต้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หม้อดินจะต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถึงจะทำให้คุณตายคว้าเงินรางวัล ห้าพัน
แรกได้โอ้นี่ข้อที่สามแล้วนะคะ
และราคาหม้อดินอยู่ที่
ถอดใจเลยอะถูกกว่าหรือเปล่า
อยู่ที่ ร้อยสี่

และราคาหม้อดินก็ยังถูกกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ข้อนี้ ตอบผิดเช่นเดียวกันค่ะ

ไม่คือคือมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่

ที่พูดถูกเลยค่ะมันไม่ใช่ค่ะ
มันไม่ถูกต้องค่ะนะคะ

ยังไม่มีอะไรแพงกว่า๑๙๙บาทเลย
มาลุ้นกันข้อนี้ข้อสุดท้ายแล้ว

คว้าเงินรางวัลห้าพันบาทสุดท้ายไปได้หรือเปล่า

และหม้อหุงข้าวไฟฟ้าราคาอยู่ที่

โอ้ยและราคาอยู่ที่

อยากอยากถามค่ะ ว่า

ไม่รวมโปรโมชั่นเป็นราคาจริงนะคะ

เป็นราคาณวันที่ถ่ายทำวันนี้นะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยสายช้อปปิ้ง

แสดงว่าที่ผ่านมาหนูซื้อของแพงใช่ไหม

คุณพี่หนูไปตลาดที่มันไข่แพงใช่ไหม?

บอกตรงว่าตอบถูกไปหนึ่งข้อค่ะ

ข้อก็รับเงินรางวัลไปไม่น้อยเลยค่ะ
อยากจะประกาศด้วยความเต็มใจว่า
คุณตายรับไป ห้าพัน บาท
อยากจะลงไปก้มกราบเบนจังคประดิษฐ์เลย
ไม่คิดว่าตัวเองจะพลาดขนาดนี้เลยนะ ผิดตั้งแต่แรกเลยนี่คือ
ปรากฏว่าเหมือนแบบเหมือนวัดตามขนาดไซส์อะ
เป๊กจริงแล้วเห็นคุณตายมาแล้วบอกช้อปปิ้งเก่งคันมาก
อยากแจกอะแต่สุดท้ายก็รับไปห้าพันบาทตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามได้บ้าง

ตอนนี้งานละครอย่างเดียวเลย นะคะนะคะฝากติดตามด้วยนะคะค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณจริงที่มาร่วมสนุกกับทางรายการแต่แบบจิตใจดีเหลือเกินค่ะ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ มาใหม่ได้ไหม เสียใจ

โอ้โห ไม่ต้องเสียใจไปครับคุณตาย
ได้รับเงินรางวัล ห้าพัน บาทเปิดประเดิมรูปแบบใหม่ไปเรียบร้อย

ลาความสนุกส่งท้ายไปฮากับช่วงป่วนปิดร้าน อะไรครับเนี่ยฮะ
โต๊ะกูกูนั่งที่ไหนเนี่ย โอ้ยขอตากแอร์หน่อยสิอากาศข้างนอกมันร้อน

นุ้ยนุ้ยนุ้ยนุ้ยมานั่งทำไม

งั้นฉันขอเก็บตังค์นะถ้ามานั่งเนี่ย

เวลาฉันไปนั่งมอไซค์แกแกยังเก็บตังค์ฉันเลย
ก็โถพี่มันคนละอย่างกัน

ไม่ใช่ฟรีผมคนเดียวนะเวลาเจ๊นั่งรถอะฟรีทั้งวิน ใช่

เจ๊นั่งแบบนั้นหมดเลย วี ไอ พี พี่ตี พี่ตี หนูอยากอธิบายมัน ไม่มี พี่ตี มันไม่มีอะไรจริง ๆไม่ต้อง ไม่ต้อง หยุดเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องมาอธิบายทั้งสิ้น เนี่ยเห็นอยู่กับตาอย่างเงี้ยทำงี้ไม่ได้ ไปโอ้โหจะมาตบเฮ้ย ใจเย็นไม่ไหวแล้วไม่ไหวเนี่ยที่อยู่กันมานานเนี่ยไม่ เฮ้ย
ไว้ใจกันเลยคิดดูสิ ตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยใน
พี่ถนัดนักแหละ แกเป็นไรอะ ทะเลาะกัน เรื่องอะไรเนี่ย โอ้พี่ ติด ก็พี่ ติดอ่ะ ไม่ ต้องมาพูดไม่ต้ องมาอธิบายทั้งสิ้น
บอกเอาเงี้ยเราสองคนเลิกขาดกันเลย

เฮ้ย แอร์ เฮ้ย

เร็ว ไม่ชวนอะ เดี๋ยว ห้ามน้องเจ๊ควรจะห้าม

บินกลับไปรอบเดียวกลับไปบ้าน กะว่าจะไปกิน อ่า
วะ เมียเรา มันบอก beautiful Beautiful เฮ้ย ทะเลาะกันเพราะโลกโซเชียล ทะเลาะกันเพราะโลกโซเชียลพังมาหลายคู่วะนะ ชมว่า beautiful พี่

รักฉัน ก็ขนาดนอนพูดถึงพี่อะ นี่ไงนี่ไงฮะ นี่นอกจากจะมีกิ๊กมึงจะเป็นกิ๊กกับมันอีกเหรอ พี่บอล เดี๋ยวเดี๋ยวบอลเขาให้มึงช่วยเคลียร์ไอ้บ้า
เรื่องเลยหลบไปพี่ตีใจเย็นนะฟังเจ๊นี่นี่

เป๊กนะคะ ฟังเจนะคะ แอร์เนี่ยเขารักพี่ตีมาก จริง ๆ ขนาดทองพี่เขายังรักไปขายเลย ไอ้นั่นมันลักขโมย ไปเลยไปลูกไปยืนคู่กับ
คนละอย่างแทนที่จะช่วยนี่มาเคลียร์กันเลยเคลียร์ พี่ใจเย็น

เป็นใคร โมโหมากก็หน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยวทุกวันละ พี่ติ
เครียดดิ เล่นแต่ก้าวไม่เล่นหน้าเลย ไม่ต้องมาพูดเคลียร์ นี่พี่ตีนอกจากคนอื่นหนูไม่เคย

นอกจากพี่ไม่มี
คนอื่น ใจเย็น โอ้ยนี่จะบอกตรง ใจเย็น

เขาว่าเธอเตี้ย นี่พี่ โอ้ปวดหัว ไม่ต้องเคลียร์ เคลียร์ดิดูดิ เข้ามาชม ไอ้นี่โมโหเหมือนเรื่องจริง เคลียร์พี่หน่อย ไม่ได้เคลียร์ใครคนชม ใจเย็นพี่ติ๋วใจเย็น เลย

ครอบครัวพังหมดอะ เออ เออ

ดูโทรศัพท์ สวย ดูดูดู ดูที่มึง ดูอะไรดูอะไร
หยิบนะมัน power bank โทรศัพท์อยู่นี่ โอ้ ไม่เชื่อใจกันนะพี่ช่วยหน่อยแล้ว เขาเขียนว่าไง

ไหน นี่

นอกจากจะชมเมียเราสวยมึงยังชมแบตเตอรี่กูอีกเหรอเนี่ย ฮะ พี่
หมายถึงว่าแบตเตอรี่เมียพี่โทรศัพท์เต็ม ไม่ได้มีใครส่งอะไรมาเลย นอกจากโตลิ่งจะโง่เอง
ไม่รู้เรื่องเลย โอ้ยจด

มองดีๆ ใช่ไหมอ่านว่า เฮ้ยทำไม
เป็นยังไงบ้างสำหรับความสนุก
ที่เราแถมส่งท้ายปิดร้านในวันนี้

อยากแจก ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านสเต็กลุงหนวดสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด หนึ่ง สเต็กไก่ สอง สเต็กหมู สาม
ต้อนรับน้องแป้งมิชัย
ชอบจังเลยผู้หญิงหน้าตาเหมือนเอชายาเนี่ย นี่ก็ได้
จะไปธุระใช่ไหม ไปธุระให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาขึ้นรถ ไปธุระค่ะได้ อุปกรณ์จัดงานปาร์ตี้
อันไหนถูกที่สุดทุกอย่างอยู่ตามตำแหน่งแล้วค่ะ